สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
ยังคงมีให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ
และค่ำคืนวันนี้เป็นคุณเนธที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยยินดีต้อนรับคุณเนธครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนนะครับว่าเรื่องของคุณสายมนต์ดำเนี่ยมันมีประเด็นที่จะมาพูดคุยกัน
ไม่รู้จักคำว่าจบสิ้น โดยเฉพาะเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ตั้งชื่อมาว่าความรักสีดำ โหแค่ชื่อก็หดหู่แล้วนะฮะ ใช่ครับ

ก็เมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ

ก็เป็นธรรมดาว่าเราจะต้องดูก่อน
ไม่ใช่รูปเขาเลยแต่มันดูแล้วมันก็หดหูพอสมควร
ครับอะไรอย่างเงี้ยตามมารยาท แล้วก็หายไปประมาณสามเดือน

เราก็ไม่ได้คิดอะไร พอสามเดือนนั้นเราเห็นเขาโพสต์
เป็นภาพภาพหนึ่งเป็นเชือกผูกคอ เป็นเชือกผูกคอ เฮ้ย
เราเนี่ยจะขับรถไปทำธุระที่ต่างจังหวัด มีแผนว่าจะขับไปสองวันเออสองคืน
จะต้องไปนอนไปทำธุระอะไร
ก็ขับไปถึงบางใหญ่แล้วจะออกเส้นบางใหญ่อยุธยานะครับ
ไปทางภาคเหนือ ก็รถติดไฟแดงเราก็หยิบโทรศัพท์มาดูเห็นน้องเขาโพสต์
อย่าคิดมากอะไรตามมารยาทอะไรอย่างเงี้ย ครับก็โพสต์ให้กำลังคอมเมนต์ให้
กำลังใจไป ใช่ครับ พอโพสต์ไปได้ไม่ถึงสามนาทีเขาโทรมา โทรมาทางข้อความมาพี่
เฟซบุ๊กนะครับ พี่คะพี่คะ พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม เราก็บอกช่วยอะไร น้องชื่ออะไรเออไม่ ครับครับ
ช่วยยังไงคะช่วยมารับหนูหน่อยออกจากตรงนี้ได้ไหม
ถ้าพี่ไม่มาหนูจะตาย
เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยน้องเป็นไรเปล่าวะ
ในความรู้สึกว่า ไม่ปกติหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนเรื่องของโทษนะฮะสุขภาพจิต

หรืออำหรืออะไรก็ไม่รู้ ใช่ใช่
เราก็บอกว่าพี่จะไปธุระน้องอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
น้องอยู่แถวบางใหญ่อยู่ซอยนี้ซอยนี้ข้างวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า
พี่ช่วยหนูหน่อยแล้วก็ร้องไห้ด้วย
ความรู้สึกว่าเราก็ผ่านบางใหญ่พอดี
แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า

แต่ด้วยความเป็นเราเราก็เออลองเข้าไปหน่อยแล้วกัน
แล้วตลอดเวลานั้นเขาไม่เคยวางเลย
เราบอกให้วางก่อนได้ไหมเดี๋ยวเรา ทำธุระหรืออะไรอย่างนี้
เขาไม่ได้พี่พี่ต้องมาเดี๋ยวนี้
หนูขอร้องอะให้หนูกราบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

เขาก็บอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ถามทะเบียนรถเราเราก็บอกทะเบียนรถ

ลึกๆอยากจะวางสายเพื่อโทรหาเพื่อน

อะไรอย่างนี้จะปรึกษาเพื่อนก่อน

เราก็รู้สึกว่ามันเลี้ยวไปนิดเดียวก็เข้าไปเลย

แล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่คุยกับเราอยู่เนี่ย ครับ

มาโบก ผมก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน เราก็เห็นว่าเขาโบก ก็ไม่กล้าจอด ก็เลยไป ครับ

เพื่อจะมามาหาเขาอีกที เขาก็เคาะกระจกใหญ่เลย ครับ
เรามองซ้ายมองขวาว่ามีมีผู้ชายไหมมีอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ในความคิดเราต้องคิดในแง่ร้ายไปนิดนึง

เราก็เลยเปิดประตูให้เขาเข้ามา

เขาก็แบบทำท่าร้อนลนมากเลยแบบพี่พี่ขับออกจากตรงนี้ก่อน
หนูขอร้องหนูไหว้แล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ตัดสินใจขับออกมา ครับ
พอมาถึงถนนใหญ่เส้นบางใหญ่นะครับ
เราก็จอด บอกน้องชื่ออะไรน้อง เป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ซักซักซักซักครับปรากฏว่าเขาไม่ค่อยตอบ
แต่เขาตอบว่าพี่จะไปไหน
เราก็เลยบอกว่าพี่จะไปต่างจังหวัด
ให้พี่ช่วยเหลืออะไรได้พี่ก็พอช่วยได้แต่ว่า
จะให้ช่วยอะไรมากกว่านี้พี่ช่วยไม่ได้ ครับ
พี่จะไปต่างจังหวัดใช่ไหมห้องพี่อยู่ไหน
เราก็บอกว่าห้องผมอยู่พระรามสอง

หนูขอไปอาศัยห้องพี่หนึ่งคืนได้ไหม
โห แล้วพี่กลับมาหนูก็ไปเลย

เราก็รู้สึกว่าเออมันโดนจริง แล้วพี่จะเดือดร้อนไหม แล้วเราอะ อ่า
ไปแจ้งตำรวจดีไหม เพราะถ้าแจ้งตำรวจมันจะโอเคกว่า ไม่พี่ถ้าแจ้งตำรวจอะแม ครับ อืม
ตายเลยเขาพูดอย่างนี้ อืม
ไม่ได้พี่พี่พาหนูไปก่อนตรงนี้หนูขอร้องอะไรอย่างนี้
เราก็สองจิตสองใจว่าจะพาไปหรือไม่พาไปดีแต่ว่า
ห้องเรามันก็น้องกลัวผีไหมอีกอะ อ่า
ก็ตัดสินใจวนรถกลับ ในขณะที่วนรถกลับก็คิด
ในสมองคิดไปเรื่อยว่าน้องคือใครอะไรอย่างเงี้ยผม
คิดไปเรื่อยโดนอะไรมา สรุปไปก็ไปเพราะว่าห้องเรา
ไม่ได้มีของมีค่าอะไรมากมายเราก็พยายามเก็บออกมาหมดแล้ว
พอจังหวะที่ขับรถไปเนี่ย อยู่ดีน้องก็หัวเราะ
หัวเราะเองอะ อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องคนนี้แปลก

ความคิดเราเนี่ยมีสองอย่างคือถ้าไม่โดนของก็สติไม่ค่อยดี
ความคิดผมนะ แต่ก็ตัดสินใจไปก็ไป ค่ะ
พอขับรถมาพอมันจะถึงห้องผมเนี่ย มันอยู่ติดถนนนะครับ ครับ
พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นสารภูมิที่อยู่ในในตึก ครับ
พอขับมาเรื่อยพอมาถึงตรงทางเข้าน้องเขาบอกให้จอด
ห้องพี่ใช่ไหมบอกห้องพี่ พี่จอดก่อนให้หนูลงก่อน อ่า
ลงทำไมอะก็เลี้ยวเข้าไปเลยเดี๋ยวไปจอดข้างในเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรเงี้ย

เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในเดี๋ยวพี่ออกมารับหนูนะ

ผมก็ทำไมต้องเรียกด้วยอะ

สักพักเขาก็โดดเกาะแขนผม แล้วเขาก็เดินผ่าน
เดินด้านซ้ายศาลพระภูมิอยู่ด้านขวา เขาก็เกาะแขนตลอดทาง
ยามก็มองว่าเราไม่เคยพาใครมานะ แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไร ครับ
ก็กดลิฟต์ขึ้นไป ระหว่างที่เดินเนี่ยผมก็ถามตลอดเลย
เขาก็พูดมั่งไม่พูดมั่งพูดมั่งไม่พูดมั่งเราก็เลยถามระหว่างขึ้นลิฟต์
น้องกลัวผีไหม ถ้าน้องกลัวผีอยู่ห้องพี่ไม่ได้นะ อืม อืม
เขาก็หัวเราะ อย่างเงี้ยครับ สักพักหนึ่งเราก็พาขึ้นไป
น้องอยู่ได้คืนเดียวนะแต่พี่จะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
น้องจะเป็นมิจฉาชีพหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่ไม่รู้ อ่า

แล้วพรุ่งนี้น้องจะติดต่ออะไรทำเรื่องอะไร

ผมก็เก็บสิ่งของมีค่าทุกอย่างนะครับ

เก็บมาใส่ในตัวแล้วก็ผมก็เดินทาง

แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่ออกมาตรงนี้หนูตายแน่หนูขอร้องพี่แค่คืนเดียวจริงเราก็ ใจมันไม่ดีอยู่แล้วครับ
ก็เลยลงมา เราก็ขับรถออกมาพอไปถึงอายุทยาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็โทร โทรไปหาเขานั่นแหละ เขาก็รับ แต่เขาไม่พูด
ผมก็ใจคอไม่ดีอะเออก็ขับไปอีกขับไปพอจะถึงนครสวรรค์แล้ว
โทรมาทางนี้ไม่ติดเลย พอเราไปทำธุระอะไรเสร็จอะมันมีแผนว่าจะต้องอยู่สองสองคืน ครับ
แล้วคืนนั้นอะมันเป็นวันโกน เช้าเนี่ยมันเป็นวันพระ ครับ
สิ่งที่ผมทำประจำก็คือต้องไหว้พระสวดมนต์
เปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนน้ำที่หิ้งพระของเราทำประจำ

ขับมาจนถึงตีสี่ตีห้ามันวนกลับมานะครับ
ก็แวะซื้อพวงมาลัยอะไรเขาก็มีขายตามตลาดทั่วไป
พอซื้อมาปุ๊บเราก็มาถึงห้องเราก็ขึ้นไปบนห้อง อื
โทรไม่ติด อืม ก็เลยเคาะประตู
ไม่เปิด เคาะยังไงก็ไม่เปิด อืม

ไขเข้าไปเห็นรองเท้าน้องเขาอยู่
เราหันไปที่หิ้งพระเรา

ผมเห็นเพราะว่าเข้าไปก็เห็นแล้วหิ้งพระอยู่ขวามือ เราก็ไปเอาออก กะว่าจะดุ
คิดในใจว่าอยู่ไหนมันเหลืออยู่ที่เดียวที่ต้องหาไม่เจอก็คือตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้ามันตู้ไม้ใหญ่ๆหน่อย พอเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วนะพี่แจ๊คเขาพุ่งออกมาเลย ครับ เออ

แล้วเขาก็พุ่งออกมาหา เราแล้วเขามากอดเราเออ
แล้วก็บอกหนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวพี่หนูกลัว

คือมันมีเรื่องอะไรอะน้องบอกพี่ให้หมด

หนูเหมือนน่ะมีตัวอะไรไม่รู้
เป็นร่างดำตามหนูอยู่ตลอด

บางทีก็ออกบางทีก็เข้าบางทีก็ออก

กับเราเลยเพราะว่าในโทรศัพท์ที่เขาดูอะ

เขาขู่ว่าถ้าเกิดเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็โอ้โหใจคอไม่ดีแล้ว

สองจิตสองใจว่าจะเอาโทรศัพท์เนี่ยโทรแจ้งตำรวจหรือโทรหาพระอาจารย์ที่เรานับถือ ครับ
ก็ระหว่างนั้นมันเป็นช่วงเช้า ผมก็ทำการปลอบเขาอะไรเงี้ยพอมันนิ่งสงบแล้ว เราก็ไปไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ
ครับ พอระหว่างที่ไหว้พระสวดมนต์เนี่ย มันจะเป็นคาถาชินบัญชรที่ผมสวดประจำ
เขาดีดแล้วก็มานั่งมึงหยุดสวดเดี๋ยวนี้ แล้วก็เป็นเสียงผู้หญิง เออ
ครับ ถ้าไม่หยุดสวดอะกูจะเอาอีนี่โดดลงไปข้างในข้างนอก เขาพูดแบบเสียงแข็งเลย เออ ครับ

มันมีสายอยู่ประมาณร้อยกว่าสาย

โทรมาประมาณเป็นชื่อพ่อเลี้ยงคนเดียวเลยขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น

ออกไปนอกระเบียง น้องเขาเหมือนจะหลับนะ

มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร อืม
ทำไมมึงเอาโทรศัพท์น้องคนนี้โทรมาได้ไงอะไรอย่างนี้
คุณใช่ไหมที่ไปขู่ฆ่าเขาก็เกิดการสนทนาเถียงกัน

ถ้าคุณทำอย่างนี้ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณนะ

มันสถานการณ์คับขันมากเลยตอนนั้น
ก็เลยเอาโทรศัพท์เราโทรไปหาเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดที่บ้านเรา
บอกว่าปรึกษาพระอาจารย์ให้หน่อย
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องทำยังไง
พระอาจารย์ท่านก็ติดกิจนิมนต์อีก
เพื่อนเราก็ไปด้วยก็เลยถามพระอาจารย์ให้
พระอาจารย์บอกว่าให้ไปที่จังหวัดอายุทยา
ที่วัดแห่งหนึ่งจะมีพระอยู่รูปหนึ่ง
ซึ่งเคยไปเดินทุดงกับพระอาจารย์อยู่ที่นั่น
ผมก็ไม่รู้จักว่าวัดตรงนี้ไหนเราก็ตั้งทุกอย่างไป
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้น้องคนนี้เข้าไป
น้องคนนี้เขาก็จะไม่ไปเขาไม่กล้าออกห้องเลยเขากลัว
เราก็เลยอ้างว่าถ้าน้องไม่ไปแม่น้องเสียนะ
น้องต้องไป เดี๋ยวพี่จะไปทำการแก้ให้
พอแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปแจ้งตำรวจ

พอมันอ้างเหตุผลเขาก็เสียงเป็นตัวเขา

อย่างเงี้ยครับวนไปวนมาพี่แจ๊ค ครับ
ผมก็ให้น้องเนี่ยกำสิ่งที่ผมพกมาเนี่ย
กำไว้แล้วเราก็จับมือกันเดินลงไป
ไปขึ้นรถ ผมก็พาไปขึ้นรถผมก็ขับขับขับไป
พอขับไปสักพักเนี่ยมันไปผ่านศาลผ่านอะไรเงี้ยเขา
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งตลอดเลย ครับ
จนไปถึงพระรูปนี้จริงๆ
ถึงวัดนี้ ใช่ถึงวัดนี้จริง
แล้วน้องเขาเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนมากเลย
จากคนที่มันดูโอเคหน่อยกลายเป็นคนแก่
พระท่านก็ไปถามหาพระอาจารย์ท่านนี้

พอทำพิธีเสร็จก็เหมือน

แม่ผมโดนหนักกว่าหนูอีก
แต่แม่หนูตอนนี้กำลังแย่มาก

โดยที่แม่เขายังอยู่ในบ้านโอ้โห

เราก็บอกว่ามันจะช่วยยังไงในเมื่อมันเป็นอย่างนี้
พระอาจารย์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวหลวงพี่เนี่ยจะไปด้วย
เราก็บอกว่าพี่ไปด้วยก็ดีเลย
เราก็เลยแบบให้ให้ให้หลวงพี่ท่านไปด้วย
พอไปถึงซอยตรงตรงบางใหญ่อะครับ
หลวงพี่ท่านก็เลยบอกว่า
ให้น้องคนนี้ไปแจ้งตำรวจ ครับ
แล้วเอาตำรวจเนี่ยเข้าไปด้วย
เพราะไม่งั้นจะไม่ปลอดภัย

พระท่านก็อยู่ในรถ
แล้วก็ไปตำรวจก็ไปเข้าไปตรงนี้
พอเข้าไปพอไปจับพ่อเลี้ยงคนนี้
เอาหลักฐานไปโชว์ว่าเขาขู่ฆ่าจริงอะไรอย่างนี้
ก็ปรากฏว่าเห็นแม่เขาเนี่ยนอนสมอยู่ในห้อง

ก็เลยพาใส่เสื้อผ้าอะไร

พอพาไปที่วัดอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบ

ครับ เป็นศัยศาสตร์โดยตรงเลย อ่า
แล้วแม่กับลูกเขาเนี่ยเป็นม่าย

ก็เจอหมอดูเนี่ยทำของใส่
พอทำของใส่แม่แล้วก็จะเล่นลูกด้วย อืม
แต่ทีนี้ลูกเนี่ยก็ยังดวงแข็ง

เพราะว่าตลอดเวลาที่โดนเนี่ยมันโดนหนักมาก

หลวงพ่อท่านก็เลยสวดทุกอย่าง

แล้วก็ติดต่อญาติมารับ

เผาศพอะนะเ ขาก็ไปงานไปอะไรอืม

หมายถึงพระอาจารย์บอกว่าของไม่มันยังไม่หมดนะ
น้องต้องไปถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยถึงจะหายจริง

พอถึงวันเผาเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้
เขาเอาเล็บเขาครับจิกไปที่ขาเขาแล้วก็

แบบพระอาจารย์ท่านก็ เราติดต่อไปหาพระอาจารย์

แล้วพระอาจารย์ท่านก็แก้ให้ตลอดตลอด

แต่ทุกวันนี้ น้องนี่ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่
ยังติดต่อกันอยู่ไหมฮะยังติดต่อกันอยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จากเรื่องที่คุณเนธเล่าให้ฟังอะ
มันจะมีสักกี่คนที่โอเคไอ้โอกาสที่จะเจอเหตุการณ์อย่างที่คุณเน่เจออะ

แต่มันจะมีสักกี่คนที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนกับคุณเนธ

บอกว่าตัวเองเดือดร้อนอยากให้ไปรับหน่อย
ต้องถามหน่อยว่าใจตอนนั้นนะฮะคุณเนธคิดอะไรทำไมทำไมถึงอยากจะไปช่วยเขา
ผมเชื่อว่าแบบเรื่องบังเอิญไม่มีจริง
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาให้เราช่วยเราก็น่าจะต้องช่วย
คือตอนนั้นเอาโอเคมันมันสองแง่สองงามมากเลยนะ
ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือไม่จริงใช่
มันจะมีสักกี่คนนะครับที่เอาวะลองไปดูแล้วไปคนเดียว

ผมว่าโอกาสที่มันจะเกิดเหตุร้ายแรงอันตรายมันเยอะมากนะฮะ

หลอกลวงคุณเนธไปทำ

กลายเป็นว่าคุณเนธไปช่วยเขา
คลี่คลายสถานการณ์ต่างที่เกิด ขึ้นในครอบครัวเขา ใช่ ใช่
เพราะตลอดเวลาที่เรารับเขามาเนี่ย

แล้วสถานการณ์มันบีบตลอด ครับ เพราะว่าน้องเขาพูดไม่หยุดเลย
เขาขอร้องตลอดแล้วยกมือไหว้ตลอดช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
ใจอีกใจก็อยากจะพาไปสถานีตำรวจ
แต่เขาอ้างว่าแม่เขาเนี่ยถ้าพี่พาไปแม่หนูตายแน่
อย่างที่คุณเนธบอกแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
คือบางทีนะความบังเอิญมันไม่มีจริงในโลกหรอก

ทั้งหมดเลยมันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมที่ทุกคนร่วมทำกันมา

แล้วคุณเนธอาจจะไปมีส่วนตรงนั้น
แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นคุณเนธนะครับเข้าไป

คลี่คลายให้เขาเหมือนกับ
มันถูกขีดเขียนเอาไว้ว่าเฮ้ยต้องเป็นคุณเนธนะ
ถ้าเขาติดต่อไปทางคนอื่นผมเชื่อเถอะ
ติดต่อไปสิบคนถูกปฏิเสธทั้งสิบคน
แต่จะมีส่วนน้อยอย่างนี้ที่มันจะเกิดขึ้น
แต่จะบอกนี้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ขึ้นกับใครก็แล้วแต่อย่าทำแบบนี้นะ

เพราะยุคนี้สมัยนี้ครับเราไม่สามารถที่จะตัดสินได้เลย
ว่าคนที่ใครก็ไม่รู้อยู่ติดต่อเรามาแบบนี้

เขาจะเดือดร้อนจริงมันอาจจะมีแหละ
แต่เอาอะไรไปตัดสินล่ะถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
ผมว่าคุณเนี่ยโชคดี โชคดีที่ไม่เจออะไรที่มันร้ายแรง และเป็นโชคดีของเขาของน้องเขา นะครับที่เขาสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ใช่ครับ ครับ ครับ

ล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังไปปฏิบัติธรรมอยู่
ยังปฏิบัติธรรมอยู่ แต่เขามีอาการที่ดีขึ้น ใช่
น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้คุยกัน

ฟังให้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของคุณผู้ชมด้วย
ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของความรักสีดำ

วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ